เชื่อว่าท่านตามคดีของน้องชมพู่อยู่นะครับ
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
หายไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคม จากนั้นถูกพบเป็นศพ
วันนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหกวันแล้วเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
เพื่อค้นหาพยานหลักฐานต่างคลี่คลายคดีนี้ให้ได้
ทีมข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่ ผู้ต้องสงสัยมีหลายคน
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องคนใกล้ชิดหนึ่งในนั้นต้องยอมรับว่าคือลุงพล
เขยของน้องชมพู่ วันนี้ลุงพลนะถึงขั้นไปกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เดี๋ยวสาบานให้ดูเลย
สาบานนี่เลยฮะต่อหน้าเจดีธาตุที่เก็บอัฐิเก็บกระดูกของน้องชมพู่หลานสาว
นี่นะฮะทำไมลุงพลถึงต้องสาบานสาบานว่ายังไงบ้าง
เดี๋ยวท่านรอฟัง เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับแต่เอาเรื่องคดีก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้นะครับถือว่าเข้าสู่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันแล้วนะครับ
ถ้านับตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม นี่คือชุดสืบสวน ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
จากนครบานนี่ก็มาที่มุกดาหารนะครับจากพื้นที่เองที่มุกดาหารที่สภ.กกตูมนี่ก็มานะครับ
ยังคงระดมขึ้นภูเหล็กไฟกันทุกวันนะครับ เพื่อไปหาหลักฐานต่างๆเพิ่มเติม ค่ะ
โอ้โหแล้ววันนี้เจอเยอะซะด้วย นะวันนี้เจอเยอะด้วยนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราที่ขึ้นไปด้วย
วันนี้คือคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนะครับ ที่ตามชุดสืบของเจ้าหน้าที่ขึ้นไปนะครับ
เป็นตำรวจชุดสืบสวนจากกองกำกับการตำรวจภูทรภาคสี่นะฮะ
จากจังหวัดมุกดาหารจากสพกกตูม จากนครบาน
จากตชดด้วยนี่ฮะสิบกว่านายเกือบยี่สิบนาย
มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเจ้าของพื้นที่ด้วย
ภารกิจหลักวันนี้คือปูพรมสแกนพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมบนภูเหล็กไฟ
จุดที่เจอศพน้องชมพู่ ก่อนหน้านี้หลายวันที่ขึ้นกันไปก็เจอหลักฐานมาหลายอย่าง ค่ะ
นะฮะ วันนี้เป็นการไปสำรวจเส้นทางที่เคยเจอพยานวัตถุพยานที่เป็นเชือกสีฟ้า
ถ้าท่านยังจำได้เชือกสีฟ้าที่ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเขาก็ใช้กันเยอะ
ใช่ค่ะเหมือนกับเป็นเปรย์ที่น้องชมพู่นอน ใช่
เขาก็เอาไปขึงนั่นขึงนี่คือหลายบ้านในพื้นที่ในหมู่บ้านกกอกเนี่ย
เขาใช้กัน ค่ะ บนพื้นที่ภูเหล็กไฟก็เคยเจอ วันนี้ก็เลยไปเส้นนั้นนะครับ
เริ่มจากเนี่ยฮะอันนี้เป็นเปรย์ที่อยู่แถวข้างล่างนะ
เอามาให้ท่านดูว่าเปรย์ลักษณะแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นเชือกสีฟ้าเป็นเส้นเส้น
ที่ไปอยู่บนภูเหล็กไฟใช่แล้วน้องชมพู่ก็นอนเล่นอยู่ที่บ้านที่มีเปรย์
ก่อนที่จะหายตัวไป แต่ว่าชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเชือกแบบนี้เจอเยอะ
นี่ค่ะนี่คือที่ไปเจอนะคะ ใช่เขาใช้หลายอย่างใช่ไหมแต่วันนี้ไปที่พื้นที่แบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ตั้งแต่วันที่เจอเชือกสีฟ้าวันนี้ไปอีกทีหนึ่งเริ่มจากจุดที่เป็นท่อประปาหมู่บ้าน
นะฮะและกระจายกำลังกันเดินเรียงหน้ากระดาน
บริเวณร่องน้ำซอกหินเป้าหมายก็คือหาวัตถุพยานแล้วก็เก็บมานะครับ
โดยเฉพาะเสื้อกล้ามที่น้องชมพู่ใส่ไปในวันเกิดเหตุที่ยังหาไม่เจอ
คาดว่าต้องเป็นหลักฐานสำคัญไม่งั้นคนร้ายไม่ซ่อนมิดชิดขนาดนี้
นะก็เผื่อว่าคนร้ายเนี่ยที่ซ่อนเอาไว้แล้วเราหาไม่เจอเนี่ย
เผื่อเสื้อจะไปตกอยู่ตามร่องน้ำแล้วมันอาจจะไหลมาตามจุดต่าง
ก็จะนำไปสู่การชี้ตัวคนร้ายได้ถ้าเจอนะครับแล้วก็มีหลักฐานสำคัญ
วันนี้ เจ้าหน้าที่นัดรวมพลกันที่บริเวณป่าข้างโรงเรียนสยามกลการห้านะครับ
ตีนเขาภูเหล็กไฟในหมู่บ้านกกอก ไปสำรวจจุดที่เป็นกองเท่าฐานด้วยนะครับ
ที่มีการเผาต้นไม้ล้มขนาดใหญ่เอาไว้นะครับเผื่อว่าคนร้ายอาจจะนำเสื้อน้องชมพู่มาเผาอำพลาง
ตรงนี้ฮะ เพราะว่าถ้าไม่ซ่อนก็อาจจะเผาทิ้งไปแล้วก็ได้
แต่ก็ไม่เจอนะ ที่กองเท่าฐานเนี่ยไม่มีเศษผ้าเศษวัสดุอะไรเลย
จะเป็นลักษณะคล้ายเสื้อผ้านะครับมีแพอ่า
มีเพียงแค่พวกเท่าฐานจากเศษไม้นะฮะ นี่ครับ
หมายอีกอย่างหนึ่งของชุดสืบสวนวันนี้ก็คือ ขึ้นไปที่บริเวณบ่อน้ำภายในหมู่บ้าน
ที่อยู่บนยอดภูป่าพางนะฮะ ห่างไปประมาณสามกิโลเมตรนะครับ
เพื่อไปสำรวจแนวท่อประปาที่อยู่บนยอดภูป่าพาง
ว่ายังสามารถใช้การได้หรือไม่ มีคำถามว่าเอาท่อประปาไปสำรวจทำไม
นี่ฮะท่อประปาแบบนี้ครับเขาต่อน้ำปลาปลามาจากบนเขาลงมาที่หมู่บ้านด้วยนะครับ
หรือว่าไปใช้ตามเลิกสวนไล่นาต่างพื้นที่การเกษตรต่าง
คุณกิติศักดิ์บอกว่าที่ชุดสืบสวนต้องมาดูตามแนวท่อประปาต่างเนี่ย
ก็เพราะว่าจากการสอบปากคำพยานนะมีพยานคนหนึ่ง
ที่มีความใกล้ชิดกับหนึ่งในผู้ต้องสงสัย นะฮะ เป็นเมียแหละนะ
เป็นเมียของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะ บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุน้องชมพู่หายตัวไปนะ
พฤษภาคมเนี่ย ผู้ต้องสงสัยคนนี้เนี่ยนะ ซึ่งก็คือสามีของพยานคนนี้
ออกจากบ้านไปทุกวันขึ้นยอดภูทุกวันแล้วบอกเมียว่าอ๋อไปซ่อมท่อประปา
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมาดูหน่อยว่าเอ๊ะทำไมต้องมาซ่อมท่อประปา
มันมีอะไรหรือเปล่าพา มาแถวแนวท่อประปา หรือว่าตอนเกิดเหตุทำร้ายจนเด็กเสียชีวิต
ว่าหลักฐานต่างต่างจะมาซ่อนไว้ไหมชุดค้นหาก็สำรวจนะครับ
แล้วก็แบ่งกำลังกันเดินแนวหน้ากระดานยาวประมาณยี่สิบเมตร
สแกนหาพื้นที่ตั้งแต่ตีนเขาเดินไปตามทางน้ำไหลและ ป่า
ที่ลงมาจากภูป่าพางนะฮะ ระหว่างเดินสำรวจนะครับท่านผู้ชมครับ
จากเรื่องของแนวท่อประปาแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเจอกล่องนะฮะ
เป็นกล่องนมเปรี้ยวนะครับถูกเจาะดูดแล้วสภาพยังใหม่นะครับ
นี่ฮะ แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับทางเจ้าของผลิตภัณฑ์เขานะ
เอาเป็นว่าเนี่ยไปเจอเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้ก่อนอะ
แต่คุณกิติศักดิ์บอกว่า ลองดูวันหมดอายุที่ระบุไว้ที่กล่องนะ
ตุลาคมสองห้าหกสาม นะวันหมดอายุนะยังอีกหลายวันนะครับ
ตกอยู่บนพื้นใต้ต้นไม้นะครับใกล้กันก็มีกล่องนมถั่วเหลือง
มีหลอดดูดคากล่องสภาพยังใหม่อยู่เช่นกันนะฮะ
ก็สันนิษฐานว่าอาจเป็นของชาวบ้านที่ขึ้นมาเก็บของป่าก็ได้
เขาก็เอามาดูดเอามาอะไรอย่างนี้นะฮะประทังหิวเนี่ยนะครับ
หรือว่าอาจจะเป็นทีมที่เขามาหากันตั้งแต่วันแรกก็ได้
เขาก็อาจจะเอามาดูดเอามาดื่มแก้หิวแล้วก็ทิ้งเอาไว้ก็ได้นะครับ
หรืออาจจะเป็นคนร้ายก็ได้เราก็ไม่รู้เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปก่อนนะครับ
พอเดินไปอีกสักพักนึง ไปเจอขวดยาทากันยุงหนึ่งขวด นะ
ไปเจอซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกหนึ่งซองซองขนมปังอีกสองซอง
อยู่ไม่ห่างกันนะครับชุดค้นหาเก็บไปก่อน
ตามที่หัวหน้าชุดบอกเจออะไรเก็บให้หมด ใช่ค่ะ
อะไรที่ไม่ใช่ของเราเก็บมาให้หมด ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะก็นำไปตรวจสอบว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า
แต่พอเดินลัดเลาะไปเรื่อยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ตามแนวท่อประปาไปถึงภูป่าพาง ครึ่งทางค่ะ
ไปเจอขวดเบียร์หนึ่งขวดนะคะ นี่นะคะขวดเบียร์
แล้วก็ไปเจอกับบ่อน้ำตอนแรกเนี่ยทีมข่าวคิดว่าก็คงจะเป็นบ่อน้ำนี้แหละ
เพราะว่ามีแนวท่อต่อลงมาจนถึงบ่อน้ำนี้
แต่มันไม่ใช่นะคะเพราะว่าน้ำในบ่อไม่สามารถใช้การได้
สภาพน้ำคือขุ่นมากแล้วมีกลิ่นเหม็นด้วย
วัวควายของชาวบ้านจากอำเภอเต่างอยก็ไปนอนแช่น้ำ
นี่นะคะคือเป็นน้ำที่สภาพมันดื่มกินไม่ได้อะ
เอาไปทำน้ำปลาปลาไม่ได้คือขุ่นเหม็นเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เดินตามแนวท่อขึ้นไปอีกค่ะ
ตรระบุเอาไว้ว่าสร้างเมื่อสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดมีแสแลนปิดปากท่อเอาไว้เป็นบ่อนะคะ
พอเปิดดูมีน้ำอยู่ในบ่อค่ะน้ำก็ประมาณสักสิบเซนติเมตร
หยักย่ายใยแมงมุมเต็มเลยนะคะ มีท่อประปาต่อออกมาจากด้านบน
ซึ่งเป็นโขดหิน เหมือนกับเป็นตาน้ำด้วยเหมือนกับต่อมาที่บ่อนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปดูนะคะเขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำปลาปลาที่ใช้การไม่ได้
ตรงนี้มันก็ขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของพยาน
ที่บอกว่าผู้ต้องสงสัยขึ้นไปซ่อมประปาหมู่บ้านทุกวัน
หลังจากน้องชมพู่หายตัวไปเพราะจะไปซ่อมทำไมมันใช้การไม่ได้แล้ว
มันเป็นแบบที่ที่เขาไม่ได้ใช้กันแล้วบ่อเนี้ย
มันก็ มีอยู่สองอย่าง ระหว่างให้การไม่ตรงกับ ความจริง
หรือเขาก็ให้การจริงนั่นแหละแต่ว่าสามีของเขาเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นมาซ่อมท่อปลาปลา ใช่ไงเป็นไปได้ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
แต่ขึ้นมาทำไมบนภูทุกวัน ใช่ค่ะคือข้อมูลจากการลงพื้นที่เนี่ยนะคะ
ก็พบว่าภูป่าพางมีทางขึ้นหลายทางแล้วก็อยู่ติดกับอำเภอเต่างอยนะคะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า
การสืบสวนสอบสวนคดีนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
หลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหทำไมเนี่ยจะสามสิบวันคือจะเดือนนึงแล้วอะ
ยังจับคนร้ายไม่ได้คนร้ายที่ลักพาตัวเด็กไปจากบ้าน
แล้วทำร้ายเด็กจนเสียชีวิตแล้วศพไปทิ้งเอาไว้เนี่ย
แต่อย่าลืมนะครับว่าสภาพของบ้านกกอกเนี่ย
พื้นที่บ้านของน้องชมพู่ไม่มีกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็หลักฐานที่เป็นหลักฐานที่มีน้ำหนักค่ะ
ที่จะสามารถเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้แบบ๑๐๐
สามารถนำไปประกอบสำนวนคดีแล้วเอาผิดได้แน่เนี่ย
มันยังไม่เจอไงคะยังไม่มี
ถึงแม้ว่าบางทีตำรวจอาจจะล็อกเป้าเอาไว้แล้ว
อาจจะรู้แล้วด้วยซ้ำว่าคนร้ายคือใครแต่หลักฐานมันต้องชัด
แล้วชุดสืบชุดนี้เป็นชุดที่เพิ่งลงมาในวันหลัง
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างเนี่ย

แต่สภาพพื้นที่ป่าเขาแบบนี้ร่องรอยรอยเท้าการเดิน
ได้ รายงานมานะครับ บอกว่าตอนนี้ แนวทางการสืบสวน
ของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ ทุกคืนเนี่ย เจ้าหน้าที่จะประชุม
กันจนดึกดื่นเลยนะ อย่างเมื่อคืนก็ประชุมกันจนดึกนะครับ
เดี๋ยวคืนนี้ก็ประชุมอีกเพื่อรวบรวมประเด็นของทุกวัน
ที่ได้มานะแล้วเอามาดูว่าบุคคลต้องสงสัยวันนี้
ว่ายังไงบ้างนะหลักฐานต่างที่ได้มาได้อะไรมาบ้าง
อะไรที่ตัดออกอะไรที่ยังไม่ตัดออกแต่จากรายงานที่เราได้มาเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดตอนนี้จะเป็นบุคคลหรือว่าพยานหรือว่าเรื่องของวัตถุ
หลักฐานเนี่ยนะฮะยังไม่ตัดอะไรออกนะครับแต่ ได้ตีกรอบให้แคบลง
ประเด็นตอนนี้มุ่งอยู่สองอย่างครับคือหนึ่งคนร้ายจับน้องชมพู่ ไปเนี่ย เขาไม่ได้
คือเพื่อต้องการล่วงละเมิดทางเพศกับสอง เรื่องของความขัดแย้ง
กับคนในครอบครัวของน้องชมพู่ผู้ต้องสงสัยยังเป็นคนในพื้นที่บ้านกอกนะฮะ
แล้วก็คนใกล้ชิดกับครอบครัวน้องชมพู่ แล้ววันนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็มารับตัว
พ่อแม่ของน้องชมพู่ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติม
ไปตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงนะครับจนเสร็จก็ตอนหกโมงเย็น
วันนี้เน้นถามก็คือเรื่องว่าน้องชมพู่วันที่หายตัวไปเนี่ย
ตอนนั้นน้องอยู่แบบไหนอะไรยังไงมีใครเข้าใครออกเจอเจออะไรใครบ้าง
แล้วหลังน้องชมพู่หายตัวไป ตอนที่ตามหากัน หรือว่ายังไม่เจอศพเนี่ย
ช่วงระหว่างนั้นรอยต่อนั้นเนี่ย พ่อกับแม่น้องชมพู่เห็นว่าใครอยู่ตรงไหน
ใครทำอะไรยังไงบ้าง ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่บอกว่าเบื้องต้นก็คือ
สอบปากคำทุกคนเลยนะคะในพื้นที่หมู่บ้านกกอกครับแล้วก็สอบปากคำเนี่ย
บางคนก็หลายรอบนะคะโดยเฉพาะคนใกล้ชิดเพราะตำรวจบอกแล้วว่า
ก็ให้น้ำหนักไปที่คนก่อเหตุอาจจะเป็นคนใกล้ชิดแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่
ดังนั้นหนึ่งในคนที่ตำรวจสอบปากคำอยู่หลายรอบก็คือลุงเขยของน้องชมพู่ลุงพลนะคะ
รอบนะที่เรียกไปสอบปากคำแล้วก็ล่าสุดที่เมื่อวานเราเล่าไป
ถึงขั้นที่ให้ลุงพลชี้จุดกับเจ้าหน้าที่เลยว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปลุงพลไปไหนมาบ้าง
ทำอะไรตรงไหนยังไงเมื่อวานลุงพลให้สัมภาษณ์แล้ว
ลุงพลบอกว่ามีภรรยาเขาอยู่ด้วยวันที่น้องชมพู่หายเราก็ไปคุยกับภรรยาลุงพลมาแล้ว
ลุงพลบอกว่าไปส่งพระ ช่วงจังหวะที่น้องชมพู่หายไปส่งพระ
ไปคุยกับพระรูปนี้ว่าลุงพลไปรับไปส่งพระช่วงเวลากี่โมงอะไรยังไงบ้าง ครับ
พระสุรัตน์หรือครูบารัฐค่ะก็คือพระที่ลุงพลบอกว่าขับรถไปส่งที่พักสงฆ์
ช้าบ้านภูอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารในวันที่น้องชมพู่หายไป
คือเมื่อวานนี้ตำรวจนิมนต์ไปสอบถามนะคะ
ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม

ไม่เจอแต่ว่าเราเห็นรถที่ตำรวจนิมนต์พระสุรัตน์
เป็นจุดที่เขาประชุมความคืบหน้าคดีกัน
วันนี้ทีมข่าวเลยพยายามไปคุยกับพระสุรัตน์นะคะ

ไปสอบถามพระครูบารัฐหรือพระสุรัตน์เนี่ยค่ะ

เช้าวันที่สิบพฤษภาคม
ก็คือก่อนวันที่น้องชมพู่หายไปหนึ่งวัน
น้องชมพู่หายไปสิบเอ็ดพฤษภาคมอะนะคะ
คือตอนไปบินทบาทได้เจอกับลุงพล
ก็เลยถามลุงพลไปว่ารถว่างไหม
จะให้ไปส่งที่อำเภอหนองสูง
ต่อมาวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ก็เลยนัดเวลาให้มารับ

ลุงพลขับรถไปรับตามนัด
และขับรถมาถึงที่ป่าช้าวัดภูประมาณเที่ยง

และคนที่มาด้วยก็ช่วยกันทำความสะอาด

ระหว่างทางยังคุยกันอยู่เลย
เรื่องน้องชมพู่หลานสาวหายตัวไป
นี่แหละสิบโมงกว่าสิบโมงเจ็ดนาทีประมาณนี้แหละ สิบโมงก็ขึ้นมาหาที่วัดนะ เออ เออทำทำพระแอก เออทำพระแอกตอนนั้นก็ก็ทราบแล้วนะแต่ขึ้นรถขึ้นรถมาก็ ก็ได้คุยกันนิดนึงนั่นแหละเออที่เรื่องร้านหายนะเออไปเจอกันที่ไหนนะคะสิบโมง วัดวัดถ้ำ วันนั้น คือนิดนึงคือกันเพราะว่าแค่ ร้านแค่สามสี่ขวบอย่างนี้มันน่าจะหายไปไหนนานหรอกก็เลยไม่มีการวิตกกังวลอะไรมากมาย

ทีมข่าวก็เลยลองตรวจสอบเส้นทางนะคะ
ที่ลุงพลขับรถไปรับพระครูบารัฐ

ซึ่งบ้านยายอยู่ปากซอยบ้านน้องชมพู่
ก็เลยลองสำรวจเส้นทางดูว่าจะผ่านเส้นทางตรงไหนยังไงบ้าง
แล้วเหมือนกับว่าต้องพากันไปส่งพระครูบารัฐ
ที่พักสงฆ์ป่าช้าเก่าบ้านภูอำเภอหนองสูง

ห่างกันประมาณ แปดสิบสี่จุดหก กิโลเมตรแบบนี้

ก็จะมีด่านตรวจโควิดสิบเก้าอยู่นะคะ
นี่ค่ะคือที่อำเภอหนองสูงด่านนี้เลย

จะผ่านเส้นทางตรงนี้ผ่านด่านตรงนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้วันนี้เราก็ได้คุยกับลุงพลอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ

คุณวิมลวันธรรมพักดีนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยด้วย ค่ะ
ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่บอกว่าก็ยอมรับว่าก็กดดันนั่นแหละนะ
ที่ถูกสังคมมองว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
วันนี้ลุงพล ได้เล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายนะครับ
คุณวิมลวันบอกว่าพอฟังแล้วก็เล่าตรงกับพระครูบารัฐนะ
เรื่องการไปส่งนะส่งเสร็จแล้วก็กลับมาช่วยตามหาน้องชมพู่ในช่วงบ่าย
ลุงพลบอกว่าหลังจากงานศพของน้องชมพู่ยอมรับว่า
ตัวเขาก็ไม่ค่อยได้เจอกับพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
เพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องไปธุระที่จังหวัดนครราชศรีมา
แล้วพอกลับมาที่บ้านที่มุกดาหาร ก็เป็นการเดินทางข้ามจังหวัด
ก็ต้องถูกกักตัวสิบสี่วันในช่วงโควิดสิบเก้านะ
หลังจากนั้นครอบครัวของตัวลุงพลกับครอบครัวน้องชมพู่
ต่างฝ่ายต่างต้องไปให้ปากคำกับตำรวจทุกวัน
ก็เลยไม่ได้เจอกันก็เลยห่างกันไปในช่วงเวลานี้
หลายคนก็เลยอาจจะคิดว่าเขาไม่ค่อยสนิทกันไม่คุยกันอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ลุงพลบอกว่ามันห่างเพราะมันมีเหตุอย่างนี้
แล้วปกติแล้วเนี่ยต่อให้ไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ
ลุงพลบอกว่าภรรยาของเขาก็คือป้าแตนอ่า
แตนนี่คือป้าแท้ของน้องชมพู่
ภรรยาของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ไปรับน้องชมพู่มาเล่นด้วย

ส่วนตัวเขาไม่ค่อยได้ไปที่บ้านน้องชมพู่หรอก

วันเกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคมนะเขาบอกว่า
วันนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปรับพระไปส่งพระเนี่ย

น้องชมพู่เนี่ยได้ร้องตามเขาบอกว่าจะไปด้วยจะไปกับลุงพล

เขาก็ยังคิดอยู่ในใจจนถึงวันนี้ว่า
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้ววันนั้นเขาเอาชมพู่ไปด้วยเนี่ย
ชมพู่ร้องตามตอนเขาจะเอารถไปเติมลมเนี่ย
มันอาจไม่มีเหตุสลดเกิดขึ้นก็ได้
ลุงพลยอมรับว่ารู้สึกกดดันที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
แต่ก็เข้าใจการทำงานของตำรวจนะ
โดยเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งเวลาตำรวจเรียกไปให้ปากคำนะ
ตอนนี้ไปมาสี่ครั้งแล้วไม่รวมกับจำลองเหตุการณ์อีกหนึ่งครั้ง
ตำรวจจะให้พูดก่อนเสมอ คงเป็นขั้นตอนตามหลักการของตำรวจ
วิธีการสืบสวนสอบสวนคือก่อนอื่นเนี่ยต้องสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะว่าพูดจริง
ลุงพลบอกว่าลุงพลก็จะสาบานทุกครั้ง ว่าถ้าสิ่งที่พูดไม่เป็นความจริง
ขอให้ตัวเองและครอบครัวมีอันเป็นไปในสามวันเจ็ดวัน
เจ้าหน้าที่ก็ให้สาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุพนมหลวงพ่อโสธร พระพุทธชินราช ทุกอย่างครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ
คือแถวนี้เขาจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือพระธาตุพนมเนี่ยเราก็ได้กล่าวสาบานทุกอย่าง
ให้มีอันเป็นไปภายในห้าวันเจ็ดวัน ให้ครอบครัวมีอันเป็นไปอย่างเงี้ย
คือให้เจอภายในนี้ห้าวันเจ็ดวันให้เห็น
ถ้าว่าทำจริงก็ให้เจ็บป่วยภายในห้าวันเจ็ดวันอันนี้ก็พูดได้หมดพูดหมดเลยครับ
ถ้ามีคนมาท้าลุงพลให้ให้ไปสาบงสาบานไปไป ให้คำสัตย์อะไรนี่ลุงพลพร้อมไหม
นี่ฮะ ลุงพลบอกอยากมาสาบานที่วัดพระแก้วเลยที่กรุงเทพ
เราก็คุยไปคุยมาลุงพลบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจณวันนี้เลยนะนี่ฮะลุงพลบอกว่าผมไปสาบานต่อหน้าเจดี
กระดูกของหลานเลยแล้วกัน แล้วก็ไปที่วัดฮะที่มีที่ตั้งของเจดีบรรจุกระดูกของน้องชมพู่ครับ ไปกับคุณนฤทธิ์บุญนิ่มเนี่ยฮะ
เมื่อเย็นนี้เลยครับทุกผู้ชมครับ ไปสาบานต่อหน้าน้องชมพู่นะ
ลุงพลเนี่ยไปถึงก็จุดทูบหนึ่งดอกแล้วก็เริ่มสาบานเลย
บอกกับหลานสาวที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดลุงพูดไม่จริงเนี่ยนะ
หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้น้องชมพู่ต้องเสียชีวิต
ขอให้ตัวเองกับครอบครัวเจอแต่สิ่งไม่ดีขอให้มีอันเป็นไปภายในห้าวันเจ็ดวัน

ชมพู่เอ้ย วันนี้ลุงได้มาหาชมพู่อีกครั้งนะลูก
ถ้า ชมพู่ คิดว่าลุงบริสุทธิ์ ลุงไม่มีส่วน ในการเสียชีวิตครั้งนี้ของชมพู่
ถ้าเกิดว่าลุงมีส่วนทำให้ชมพู่เสียชีวิต
ขอให้ดวงวิญญาณของชมพู่
ให้ครอบครัวของลุงมีอันเป็นไปในเร็ววัน
ห้าวันเจ็ดวันขอให้ครอบครัวของลุงมีมีอันเป็นไป
ก็ได้ ถ้าคำพูดของลุงทุกคำวันนี้
ทำให้ทุกฝ่ายเข้าใจในความรู้สึกของลุง
ลุงยังมั่นใจในความบริสุทธิ์ของลุง
ลุงขอพูดต่อหน้าดวงวิญญาณของชมพู่ในครั้งนี้
ให้ชมพู่เป็นศักดิ์ขีพยานให้ลุงด้วย
ช่วยดนจิตดนใจให้ผู้ เจ้าหน้าที่ที่เขามาช่วยตามหาคนร้าย
ให้เขาจับตัวคนร้ายได้ไวนะลูกนะ
ลุงขอสาบานต่อหน้าชมพู่ ว่าทุกคำที่ลุงพูดออกไป ออกมาจากใจของคุณลุง
ขอให้ชมพู่ ไปสู่สุขติภพ ที่ดีกว่า
ขอให้ชมพู่ไปเกิดบนสวรรค์นะลูกนะ
นี่ฮะ นี่ อืม
บานต่อหน้าเจดีบรรจุกระดูกของหลานสาว
ยังไงก็ขอยืนยันความบริสุทธิ์แล้วยืนยันมาตั้งแต่วันที่หลานหายไปแล้วด้วย
แล้วตั้งแต่วันที่หลานหายไปไม่มีสัก หาหลักฐาน
เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายที่สุดนะฮะ
เพราะตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่า เขามั่นใจแบบโอ้โห เป็นล้านเปอร์เซ็นต์อะ
โดยเฉพาะตำรวจเนี่ยตอนนี้ ถึงขั้นเอาหลักฐานรถกระบะของเขาอะ
ตำรวจเนี่ยเอาไปตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วตำรวจเนี่ยได้ข้อมูลการเดินทางในวันเกิดเหตุ สิบเอ็ด พฤษภาคมเรียบร้อย
แค่คำบอกของเขาคำบอกของพระที่ไปรับไปส่ง
ได้ยินแม้กระทั่งเสียงเพลงที่เปิดในรถในช่วงเวลานั้นที่ไปส่งพระ
ค่ะวันนั้นเปิดเพลงของตายอรไทยใช่ไหมอืม
ลุงพลบอกนี่ไง ซีดีเนี่ยผมเก็บไว้ในรถเนี่ยพอ
เพลงไหนออกเดินทางไปตรงไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยฮะ
เพราะฉะนั้นลุงพลบอกว่าตำรวจได้หลักฐานขนาดนี้
เพราะฉะนั้นชัดเจนว่าช่วงที่ชมพู่หายตัวไปเนี่ย
เขาไม่ได้อยู่แถวนั้น เขาขับรถไปรับไปส่งพระ อืม อืม ค่ะ อ่า
ลุงพลก็เลยมั่นใจว่าระบุพิกัดของตัวเองได้ อ่า
วันที่น้องชมพู่หายไปเขาอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง อะ ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะที่บ้านของน้องชมพู่นะคะ
ก็มีคนวนเวียนมาให้กำลังใจกันเยอะมากนะครับ
แล้วก็มีบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความเชื่อ
ก็แวะเวียนมาบ่อยบ่อยค่ะ นี่เหรอฮะนี่วันนี้มาเหรอ
วันนี้ค่ะตอนเช้าค่ะสินแสมหารวยจากกาลสิน
สินแสมหารวยเลยเหรอ ไปที่บ้านน้องชมพู่
เบื้องต้นบอกว่าอยากจะไปให้กำลังใจ
แล้วก็ไปทำพิธีบูชาพระในบ้านช่วยให้คนร้ายปรากฏตัวภายในเร็ววัน
หรือในนามว่า horoscope อะไร เขารู้จากซินแสนะครับ
หรือในนามว่า Horoscope Around the World My name สินแสเทพผู้ไทย
รีบสมเด็จกาฬสินธุ์โพเวศบางคนมาหาต่อหาเสื้อ
หากางเกงหารองเท้าไม่ต้องหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หาคนออกร้อนออกรน
เขาจะกินเขาจะนอนเขาจะเดินเขาจะอะไรก็ดี
คนนั้นก็ดีที่ทำกับน้องชมพู่หรืออรวรรณวงศรีซ้ายให้เขากินไม่ได้
นอนไม่ได้ขับถ่ายไม่ได้เขายากพระพุทธธรรมพระสงฆ์
องค์เทพไทยเทวดาธัมโมสังโฆอิติปิโสภควา
อิเมสังเทวตานังอนุภาเวนะอิเมสังอินทนังอนุภาเวนะ
อิเมสังพมนังอานุภาเวนะพุทธังอานุภาเวนะธัมมังธรรมังอานุภาเวนะ
ควานหาด้วยองค์เทพไทยเทวดาหาคนฆ่าน้องชมพู่ข้าพเจ้าไม่ต้องการ
หลักฐานต่างข้าพเจ้าอยากจะให้ช่วยญาติพี่น้องของน้องชมพู่พ่อแม่
แล้วก็สร้างช่วยตำรวจด้วยกับนักข่าวด้วย หมื่นตาหลับขับตาอยู่อดหลับอดนอน
เพราะเรื่องแบบนี้ให้เห็นภายในสามวันห้า หก เจ็ดและอย่างช้าเจ็ด แปด เก้าวันที่สิบที่สิบเอ็ด
ไม่ใช่แล้วสินแสมาวันนี้ต้องมีเลขเดียวครับห้าหก
ให้เจอแน่นอนผู้ต้องหาครับไม่ใช่เจอหลักฐานต่างๆเจอผู้ต้องหา
เดี๋ยวมันก็กินไม่ได้เดี๋ยวมันก็นอนไม่ได้ขับถ่ายไม่ได้อยู่ไม่เป็นสุข
นี่สินแสมหารวยจากกาลสิน
เลยเลขนี้หลายเลขเหลือเกิน
แต่ว่าถ้าสินแสอยากช่วยตำรวจเนี่ยต้องให้เจอหลักฐานด้วยนะฮะเจอคนร้ายอย่างเดียวไม่ได้

มุมของสินแสก็คงจะมองว่าถ้าทุกคนพร้อมใจกันสาปแช่งคนร้ายกันทั่วประเทศ
คนร้ายอยู่ไม่ได้หรอก ก็ต้องโผล่ออกมานั่นแหละ ประมาณนี้
นอกจากนี้นะคะมีพระอาจารย์ทองชัยปัญญาวโร หรือหลวงปู่ภูพันคำ
จากถ้ำเทพประธานบ้านภูพานทองอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ก็ไปให้กำลังใจครอบครัวของน้องชมพู่ให้ศีลให้พรด้วยนะคะวันนี้เป็นวันพระ
กับแม่ของน้องชมพู่ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่
อาจารย์ทองชัยบอกว่าเมื่อคืนเห็นในนิมิตรว่าคนร้ายเครียด
คนร้ายนอนไม่หลับทั้งคืนและสุดท้ายคนร้ายจะรับสารภาพเอง
เพราะทนแรงกดดันจากทุกด้านไม่ไหว สุดท้ายคนร้ายจะมอบตัวเอง
จะไปมอบตัวด้วยตัวเองเนี่ยค่ะครับก็คล้ายกับที่สินแสบอกคือเหมือนกับ
ทุกคนแบบสาบแช่ง ส่งพลังจิตกระแสจิตไปกดดันคนร้าย
สุดท้ายคนร้ายทนไม่ไหวเองส่วนวิญญาณของน้องชมพู่ยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณบ้าน
แต่น้องเข้าบ้านไม่ได้เพราะยังจับคนร้ายไม่ได้และอยู่คนละโลกแล้ว
เขารับสารภาพออกมาเลย ทนทนแรงกดคือมันกดดันทุกทุกอย่าง
ตีเนียนก็ไม่ได้เพราะสังคม เขาจะรับสารภาพก็มอบตัวนั่นแหละ เขาจะมอบตัวใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันมันมันไม่ไหวแล้ว คือกดดันทุกด้านทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอะไรต่างๆ
เขาก็รับสารภาพบาปที่ทำไปเพราะอะไรให้เขาเปิดปากเอง
ลูกก็ยังไม่ไปไหนยังยังยังอยู่วนเวียนอยู่แต่เข้าบ้านไม่ได้
ร้องจนกว่าคนคนจนกว่าเจ้าที่เขาจะจับจับได้ จับได้คงไม่กี่วันนี้
ยังอยู่วนนี่แต่เข้าบ้านไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นคนละโลก คนละโลก

อ่า คือถ้าจะว่าไปตอนนี้ก็ มีมาหลากหลายหลายคนนะฮะ
หลากหลายจริง ในพื้นที่ บ้านคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับ
ก็หลายคนก็จุดประสงค์ตรงกันแล้วครับ
คือต้องการมาช่วยพ่อกับแม่น้องชมพู่
แล้วก็ช่วยเจ้าหน้าที่ในการติดตามหาหลักฐานสำคัญ
หรือว่าตัวคนร้าย ส่วนท่านจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณ
ส่วนนี้เป็นภาพที่หลายคนก็มาด้วยความที่มาให้กำลังใจ ใช่
เอาข้าวของเครื่องใช้น้ำดื่มมาให้ มาให้กำลังใจถึงบ้าน
ให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
แล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งก็มานะครับ
บอกว่ามาให้กำลังใจนะครับ
เธอบอกว่าเธอเป็นร่างทรงแม่หมอเติมนะ
มากับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามขวบแล้วก็ผู้ติดตาม

คนนี้ครับร่างทรงแม่หมอเติม
บอกว่าเป็นร่างทรงของปู่เทวดาเดินทางมาจากอำเภอดงหลวง
มุกดาหารนี่แหละมาที่บ้านน้องชมพู่
มาหาคุณแม่น้องชมพู่ เพราะต้องการจะพาดวงวิญญาณน้องชมพู่
ที่อาศัยอยู่ในร่างของเธอมาเจอพ่อกับแม่
อ้างว่าดวงวิญญาณน้องชมพู่มาขอให้เธอพามาหาพ่อกับแม่
แล้วตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในร่างของเธอตลอดเวลา
นี่คุณแม่น้องชมพู่นะฮะก็มานั่งคุยด้วยนะครับ
ร่างทรงคนนี้พอได้เจอแม่น้องชมพู่ก็บอกว่า
เดี๋ยวขอนั่งสมาธิก่อนให้ปู่เทวดาพาดวงวิญญาณน้องชมพู่
เข้าสิงร่างเธอก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
คือนั่งสะพานนี้ไม่นานนะแป๊บเดียวคุณเขียนมาสอน
จากเสียงผู้ใหญ่เนี่ยกลายเป็นร้องไห้เสียงคล้ายเด็กเลย

แม่อยากกินนมเปรี้ยว ไม่ได้กินนานแล้ว เมื่อวาน
แม่เพิ่งเอาไปไหว้ที่เจดีเก็บกระ
ร่างทรงคนนี้ที่อ้างว่าวิญญาณน้องชมพู่มาสิงร่างเธอเนี่ยยัง
แต่บอกไม่ได้ว่าคนร้ายเป็นใครเพราะปู่ไม่ให้บอกเธออ้างอย่างนี้นะแล้วก็บอกว่าหลังจากที่เสียชีวิตแล้ว
ได้ไปอยู่กับปู่เทวดาคอยเลี้ยงดูเอาไว้อาศัยอยู่ที่บริเวณกกไม้บนภูเขา
มีเพื่อนอยู่เยอะ ซึ่งพ่อปู่เทวดาได้ตามมาอยู่ด้วยแล้วก็คอยดูแล
เนื่องจากตอนเสียชีวิตตัวเองหลงทางหาทางออกไม่ได้
ดวงวิญญาณก็เลยไม่ได้กลับมาหาพ่อกับแม่ที่บ้าน
เดี๋ยวไปดูนะฮะภาพตอนนี้ที่เธอกล่าวถึงเรื่องเหล่านี้ ก็หนูไปเที่ยวใกล้
นี่เอง อยู่ในบ้านนี่แหละ ไปเอาไปค่ะ ไปคนเดียวบ่ ใครเอาไปครับ ใครพาน้องไป ไปน้ำ พือ ใครพาหนูไปนะ เพื่อพาไป บอกได้ไหมครับ คนร้ายมีกี่คนครับ
มีกี่คนนะครับ คนเดียวเท่านั้น ข้าไปทางเรือสีดู เขาไปทางไหนครับ ตัดสินใจคนจะสูงหน้า ไปบอกไปไหว้ไปแม่ข้ามแล้วก็

อีลาให้อยู่บ่หมาเห่าอยู่บ่

อีหล่าฮู้จักบ่ฮู้จักเขาบ่จังไปนำนะ

พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ไม่พูดเดี๋ยวรู้เอง เดี๋ยวรู้เองพูดไม่ได้
เขาฮัดเอิกบ่ เขากอดเอิกเจ้าบ่
หนูพูดไม่ได้แม่หนูพูดไม่ได้ หายใจอึดอัด
นี่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
บอกว่าไม่เชื่อที่ร่างทรงแสดงให้เห็นว่ามีวิญญาณของน้องชมพู่สิงอยู่ในร่าง
ใช่ค่ะก็คนเป็นแม่ค่ะต้องรู้อยู่แล้วว่าลูกของตัวเองพูดว่ายังไง
ชอบกินอะไรใช่ไหมคะอืมแม่บอกว่าถ้าใช่วิญญาณของน้องชมพู่จริงจริงอ่า
จะไม่เรียกตัวเองว่าหนู เพราะปกติแล้วน้องชมพู่จะเรียกตัวเองว่าน้อง
แต่ร่างทรงเรียกตัวเองว่าหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้ตลอดเวลา
และน้องชมพู่ไม่ได้ชอบนมเปรี้ยวที่สุดนะแต่ร่างทรงคนนี้บอกอยากกินนมเปรี้ยวไม่ได้กินนานแล้วใช่ไหมคะ
แม่บอกว่ามีสิ่งที่น้องชมพู่เรียกหาตลอดแล้วแม่ก็ถามร่างทรงว่ามันคืออะไร
ร่างทรงตอบไม่ได้แม่ก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่แล้วอย่ามาหลอกกันเลย
ถ้าเจ้าจะได้ เจ้าต้องจะได้ที่สุดในชีวิตตั้งแต่อยู่กับแม่มาสามปี
สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นหัวใจของเจ้าเลย
ถ้าเจ้าจะได้สิ่งนั้นแม่ละซื้อมาเฮอมื้อนี้
หนูจำไม่ได้หนูจำไม่ได้
หนูจำไม่ได้เลย
แต่หนูไปไกล วิญญาณหนูไปไกล
ไปเห็นเพื่อนแล้วหนูให้มาส่ง

ตั้งแต่เขาอยู่ในเมือง ก็หนูมากับเพื่อน

น้องทุกคำเลยคอยก็
ไม่รู้ว่าเจ้าเป็นเพอเนาะ
ก็เป็นน้องของแม่

เอเธอเอเธอเบิ่งนู้ตัวเออเฮ็ดให้เบิ่งดูคันว่าแม่น เออคำว่าแมน เอออย่ามา คำนั้นแม่นเนาะ
ยังมาตัวมัน มัน มันมันคือมีดมากรีดใจอยู่ตลอดเวลาแผลมันกำลังจะหายมันก็มาสะกิดสะกิดน่ะ โอ้โห

พู่กินรสไหนอ๋อเลือก
ชมพู่เลือกเลยลูกกินรสไหนเออ
แม่หนูดื่มมาเยอะแล้ว หนูต้องการมาหาแม่
จะมีเหม็นชมพูเจ้าขี้โต๊ะเมื่อกี้เจ้าว่าเจ้าหิวเจ้าไม่ได้กินนมเปรี้ยว เลย แล้วพ่อเอานมเปรี้ยวมาเจ้า ว่าดื่มมาเยอะแล้ว แม่ไม่ซื้อ ใช่ ใช่ ใช่
เจ้าแล้ว ตอนนี้ ค่อยบอกตรงๆว่า ตอนนี้เขายังมีเสือว่า พี่นาว

แล้วคุณผู้ชมสังเกตสีหน้าของคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
คือแม่คงแบบเหนื่อยใจ

ลุกออกไปก็เกรงว่าจะเสียมารยาท

ก็เลยนี่ฮะลองถามร่างทรงคนนี้
แล้วก็เอาเหรียญท้าเวชสุวรรณให้กับร่างทรงคนนี้นะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ช่วยสาบานหน่อย ว่าคุณคือร่างทรงที่วิญญาณน้องชมพู่มาเข้าสิงจริงอะ

ยาเด็กคนอื่นมาเข้าร่างพี่หรือเปล่า?

ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องชมพู่ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่หนูเองหนูเองนี่แหละ หนูเองแต่ทุกอย่างปู่ไม่ให้หนูพูด
ถ้าเป็นหนูหนูก็ต้องบอกชื่อตัวเองได้

คุยกับแม่ก็ต้องคุยกับแม่ กับแม่คุยกับแม่ แม่ก็มา แม่ก็มาแล้วนะ แม่ก็มา
เพราะอย่างนั้นแม่ก็ไม่เชื่อว่าหนูเป็นชมพู่จริงๆนะครับ

ชื่อจริงจำได้นะจำได้ชมพู่เอง
ถ้าวิญญาณน้องชมพู่จริงสาบานต่อหน้าพระให้หน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องชมพู่จริงๆ
ถ้าโกหกมัน มันจะของเข้าตัวนะครับ ใช่
จริงจริงจริงจริงหนูเองจ้าหนูเอง
น้องชมพู่ก็ไม่เคยเรียกตัวเองว่าน้องไอ้ว่าหนู
สักที ว่าน้อง

ก็น้องหนูเองนี่แหละ
พาพูดแล้วก็หนูให้มาส่งหนูที่นี่ นี่ฮะ
วิญญาณน้องชมพู่ก็ยังไม่ออกจากร่างของเธอนะ

ไม่ให้เขาสาบานนะนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามร่างทรงคนนี้ว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยพ่อแม่น้องชมพู่ญาติญาติเขาไม่เชื่อหรอก
เมื่อไหร่จะออกจากร่าง เมื่อไหร่วิญญาณน้องชมพู่จะออกจากร่าง
เจ้าตัวบอกว่าต้องยกขันห้าก่อนหลังจากนั้นคนที่เข้ามาด้วยกันอะ
เขาก็เลยจัดให้เขาก็เลยยกขันห้าให้ นะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็กลับมาเป็นปกติ
ก่อนจะบอกกับคุณนฤทธิ์ว่าโอ้โหไม่รู้สึกตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้สึกตัวเลยได้ยินแต่เสียงแต่บังคับตัวเองไม่ได้ไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป
แล้วก็ยืนยันอยู่เหมือนเดิมนะฮะว่าน้องชมพู่มาเข้าสิงจริงนะครับ
เนื่องจากเธอมีร่างทรงของปู่เทวดาอยู่กับตัวน้องชมพู่มาหามาร้องไห้กับเธอทุกวันให้พามาส่งที่บ้าน
หากไม่มาก็กลัวจะบาปก็เลยต้องมา เธอก็บอกว่าก็เธอก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วอะไรอย่างนี้
คุณนฤทธิ์ก็เลยถาม แม่ของน้องเด็กหญิงอายุสามขวบที่มาด้วยกันกับร่างทรงคนเมื่อสักครู่เนี่ย
ว่าเออตกลงแล้วมันยังไงมันจริงไม่จริงยังไงแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเชื่อนะ
แต่ก็ไม่แปลกเพราะว่าเขามาด้วยกันเขาบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลูกสาวของเขาเนี่ย
น้องเนี่ยฮะหนูน้อยคนนี้ไปเล่นที่ร่างทรงของไปเล่นที่บ้านของร่างทรงผู้หญิงคนนั้นนะฮะ
แล้วก็กลับมาบ้านมีลักษณะแปลกคือร้องไห้บ่อยมาก
บางครั้งก็เหมือนกับว่าลูกสาววิ่งเล่นอยู่กับใครสักคนหนึ่งแต่มองไม่เห็น
ก่อนที่นางเติมเนี่ยจะมาบอกว่าสัมผัสได้ว่ามีเด็กหญิงคนนึงมาเล่นกับลูกสาวเธอเป็นเด็กหญิงอายุสามขวบ
แล้วก็สัมผัสได้ว่าเด็กหญิงคนนี้คือน้องชมพู่ ก็เลยชวนกันมาที่บ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่
เพื่อจะมาบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยอยู่กับนางเติมที่เป็นร่างทรงของปู่เทวดา
คือตอนนี้ คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยน่าเห็นใจ ค่ะนะคือเนื่องจากคดีของลูกสาวตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ
ว่าตกลงแล้วใครทำร้ายใครคือคนร้ายที่บ้านมีคนมาให้กำลังใจเยอะ
ใช่ค่ะในมุมของการให้กำลังใจเราเข้าใจนะคะอยากจะให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
แต่ก็ถ้าใครคิดจะไปหลอกเนี่ยจะไปหลอกลวงเนี่ยขอเถอะอย่า
อันนี้มีมาเยอะเหมือนกันครับ มันเป็นการซ้ำเติม และทำร้ายจิตใจคนในครอบครัวของน้องชมพู่มากขึ้นนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกกันแล้วครับยังไงก็ติดตามต่อนะฮะคดีนี้เพราะว่าตำรวจก็ยังอยู่ในพื้นที่แล้วก็ยังทำงานอยู่